เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับเด็กเยาวชนรุ่นใหม่
น้องหนูที่มีใจรักในศิลปะวัฒนธรรมภาคใต้
หรือว่าการเล่นหนังตะลุงใช่ไหมคะวันนี้ค่ะมีอีกหนึ่งหนุ่มน้อยนะคะ
อายุเพียงแค่สี่ขวบเท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าต้องบอกเลยว่า
อนาคตไกลแน่นอนเป็นนายหนังตะลุงแถวหน้าของประเทศไทย
ชัวร์เลยเพราะว่าลีลาการเชิดหนังตะลุงของน้องเนี่ย
ไม่ธรรมดาเลยนะคะถึงขั้นออกงานได้แล้ว
นี่แหละค่ะหน้าตาของนายหนังใหญ่อนาคตไกลคนนี้
เด็กชายจอมพลหยงสตาอายุสี่ขวบเท่านั้นนะคะ
เรียนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนบูรณรำลึกจังหวัดตรัง
และนี่ก็เป็นภาพที่ตอนน้องจอมพลนำจอหนังตะลุงนะคะไปกาง
ให้กับประชาชนได้มาชมกัน
ส่วนตัวเองเนี่ยนะก็นั่งเชิดหนังดูนั่งเชิดแล้วก็เนี่ยทำเชิดหนังตะลุง
แบบที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละด้านหลังจอนะคะ

อันนี้เราให้คุณผู้ชมดูด้านหลังที่น้องเขากำลังเชิดกันอยู่
นายมานิดอินทองปานอายุสี่สิบเอ็ดปี
ผู้เป็นพ่อเขาบอกว่าหลังจากแต่งงานได้สองปี
ก็ไปบนบานกับนายหนังตะลุงน้องเดียว
ซึ่งเป็นนายหนังตะลุงชื่อดังของปากใต้บอกว่า
หากภรรยาท้องแล้วได้ลูกชายก็จะรับหนังตะลุงน้องเดียวไปแสดง

ปรากฏว่าได้ดั่งใจหวังเลย
จึงได้ไปรับหนังน้องเดียวมาแสดง
และน้องเดียวก็ได้อุ้มลูกชายให้นั่งตักรูปหัวร่ายมนต์คาถา
ครูหมอหนังตะลุงเพื่อคุ้มครอง
อย่าให้เจ็บได้ไข้ได้ป่วยอะไรต่าง
จากนั้นเมื่อลูกชายเริ่มเดินได้ค่ะ
เขาบอกว่าก็จะชอบดูหนังตะลุง
คุณพ่อคุณแม่ไปดูบ่อยครั้งเลยนะคะ

รูปหนังตะลุงส่วนใหญ่ที่ลูกชายเชิด
จะเป็นของนายหนังน้องเดียว

และญาติญาติก็จะช่วยกันสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยนะคะ

โอ้โหความสามารถนี้ล้นเหลือจริงนะ

เพราะการเชิดหนังตะลุงเนี่ยเขามีตัวละครมากมายหลายตัวเลยนะ
ใช่ค่ะมีนุ้ยมีเท่งมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
แล้วก็คุณพ่อบอกด้วยว่าน้องจอมพลมีความจำเป็นเลิศมากเลยนะคะ
แล้วก็สร้างความฮือฮาเรียกเสียงปรบมือจากพี่น้องประชาชน
มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดได้เป็นอย่างดีเลยนะคุณผู้ชม
เห็นลีลาแบบนี้แล้วไม่น่าเชื่อเลยว่าสี่ขวบเท่านั้นเองนะคะ

เป็นเยาวชนรุ่นใหม่นะน้องหนูที่ดูเอาไว้เนี่ยนะคะ
ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยยังทำไม่ได้ขนาดน้องเลย